ในรอบวันที่ผ่านมาแฟนฟุตบอลไทยค่อนข้างสับสนนะครับ
คนใหม่ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้น
ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ญี่ปุ่นบอกว่าเขายังไม่ได้มารับงานนี้

แฟนฟุตบอลไทยต้องเจอกับข่าวที่สร้างความสับสนในช่วงเช้า
เมื่อนิคังสปอร์ตสำนักข่าวชื่อดังของญี่ปุ่นรายงานว่า
อากิระนิชิโนที่กลับถึงบ้านเกิด
หลังการเจรจากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาตอบสื่อญี่ปุ่นว่าเขาเพียงแค่มีโอกาสได้ทานข้าวกับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

และยังไม่ได้มีการแต่งตั้งเขาให้เป็นกุญสือทีมชาติไทย
ส่วนรายละเอียดอื่นขอยังไม่ตอบในเวลานี้

จึงเกิดข้อสงสัยของแฟนฟุตบอล
ว่าแท้จริงแล้วดีลนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่
ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลถึงประเด็นที่เกิดขึ้น

สิ่งที่เป็นข่าวนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด

ทางสมาคมยังไม่ได้เซ็นสัญญากับกุญสือรายนี้
ซึ่งขณะนี้ยังพูดคุยเรื่องสัญญากันอยู่
และให้ฝ่ายกฎหมายได้ร่างหนังสือสัญญาให้พิจารณา
นอกจากนี้นายกสมาคมเชื่อว่า

อะไรที่ยังไม่ได้เริ่มทำหรือมีการรับงานที่เป็นทางการ
ก็จะยังไม่ให้สัมภาษณ์ถึงงานใหม่
และตัวเขาเองก็ยังมีงานที่ประเทศญี่ปุ่นที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้น
ข่าวที่ออกมาจากทางสมาคมนั้นเป็นการพูดคุย ตกลงกัน
การถ่ายภาพ การเสนอข่าว
สมาคมตัวผมเองได้ขออนุญาตนิชิโนะแล้ว
ว่าจะเสนอข่าวเช่นนี้ จะเผยแพร่ภาพเช่นนี้
คุณโอเคไหม เขาโอเค
ไม่งั้นเขาคงไม่ลุกขึ้นมาจับมือกับผม
แล้วก็ให้ เจ้าหน้าที่สมาคมถ่ายภาพ
เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าด่วนสรุปนะครับ
การด่วนสรุปภายใต้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องที่ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหาย

รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

หลังกรณีที่เกิดขึ้นได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนนิชิโนะแล้ว
ซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน

จะยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาที่เป็นลายลักษณอักษรต่อไป
นอกจากนี้สมาคมยืนยันว่าจะเจรจากับกุญสือรายนี้ให้สำเร็จ

ที่จะต้องรอให้การเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก่อน

เงื่อนไขต่างๆเนี่ยบนโต๊ะประชุมเนี่ย
ก็จะกลับเข้าสู่กระบวนการ
ในการที่จะเข้าสู่ลายลักษณ์อักษร

เพื่อให้ทั้งสองฝ่าย รับทราบร่วมกัน

ที่เมื่อตกลงกันบนโต๊ะแล้วทางวาจา

แน่นอนเราก็ต้องทำให้ชัดเจน ลงรายละเอียด
แล้วก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
ก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไป

ประเด็นที่เกิดขึ้นคือขนบธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่น
ที่ทำให้กุญสือรายนี้ยังไม่สามารถตอบรับงานนี้ได้
แต่เมื่อกระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นด้วยลายลักษณอักษร

คืออากิระนิชิโนะอย่างไม่มีข้อสงสัย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน